สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกายี่สิบ นาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์ใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางแจ้งตามจุดต่างๆโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ

เฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมไปถึงมีฟ้าหลู่ในตอนกลางวันนั้นเป็นเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำมาเนื่องมาจากความร้อนนะครับหรือว่าหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับจึงทำให้ความร้อนนั้นสะสมกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสุดสัปดาห์
ที่บริเวณตอนกลางของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนขณะนี้เองกระแสลมที่พัดมาเยือนเมืองของเรานั้นเปลี่ยนเป็นกระแสลมฝ่ายใต้นะครับหอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าวความชื้นเหล่านี้เพื่อเมื่อพัดมาปกคลุมในพื้นที่ดังกล่าวแล้วเจอกับอุณหภูมิความร้อนลอยตัวขึ้นสู่บนท้องฟ้าสามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆถ้าหากกลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้นั้นมีความชื้นมากเพียงพอครับ
จะกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองทำให้เกิดฝนตกต่อไปได้
ภาพรวมอุณหภูมิการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าว
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับจะสังเกตว่าเกือบทุกพื้นที่นั้น
อุณหภูมิเริ่มไต่ระดับจาก สามสิบ องศาเซลเซียตเป็นต้นไปนะครับ
พื้นที่สีเขียวยังคงปรากฏอยู่บ้างตามฝั่งตะวันตกของประเทศนะครับ
สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างไล่ยาวลงมา
จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับอุณหภูมิไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอุณหภูมินั้นช่วงเช้าวันพรุ่งนี้
จะเริ่มที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับคำนวณต่อไปช่วงบ่ายสองวันพรุ่งนี้
อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
จะสังเกตว่าหลายพื้นที่ยังคงต้องเผชิญกับความร้อนละอุ
ตั้งแต่ในช่วงสายไปจนถึงช่วงบ่ายครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวสดณขนาดนี้
สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวเหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรานั้น
มีกลุ่มก้อนเมฆประปรายเท่านั้น
เคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
ส่วนใหญ่นั้นกลุ่มก้อนเมฆจะไปพาดผ่านเหนือเมืองไทยของเรา
กับบริเวณทางตอนล่างของเมืองไทยนะครับ
ปัจจัยสำคัญก็เนื่องมาจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ที่ยังมีการพาดผ่านบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปัจจัยต่างเหล่านี้นั้นจะสามารถส่งผล

คุณผู้ชมครับอยากคุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีฟ้านี่นะครับ
พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นบริเวณที่มีการเคลื่อนตัวของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ก็คือคลื่นกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่ในระดับสูง
เมื่อใดก็ตามแต่ที่เคลื่อนที่พาดผ่านในเมืองไทยของเรานะครับ
ก็จะเป็นเหตุทำให้เกิดพายุฤดูร้อน
มีฝนตกหนักลมกระโชคแรงรวมไปถึงพายุลูกเห็บ
สุดสัปดาห์นี้มีลุ้นว่าจะเลื่อนลงมาแตะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ
นั่นก็หมายความว่าบริเวณดังกล่าวนั้นเสี่ยงที่อาจจะเจอเรื่องของลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับ
รวมไปถึงมีโอกาสที่จะเจอพายุลูกเห็บด้วย
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังหน่อย
ในขณะที่สถานการณ์ฝนวันนี้จากการตรวจสอบ
อย่างที่ได้บอกไปว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นคือพื้นที่ที่ต้องเฝ้าจับตาเป็นพิเศษ
จะสังเกตว่าในการตรวจสอบกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีมุกดาหารร้อยเอ็ดสุรินนะครับตกบริเวณดังกล่าว
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นส่วนใหญ่ก็จะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออก
ในบริเวณจังหวัดสะแก้วตราดจันทบุรีตามท้องทะเลก็ยังมีโอกาสเกิดฝนด้วย
ใครที่จะเดินทางโดยใช้เรือนักท่องเที่ยวต่างต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ส่วนฝนใต้นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างนะครับส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณตามแนวชายฝั่ง
ใครที่จะเดินทางสัญจรรวมไปถึงการท่องเที่ยวทางเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากเนี่ยนะครับในบริเวณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
พรุ่งนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่จะมีปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากครับโดยจะไปตั้งฉากต่อที่บริเวณจังหวัดภูเก็ตนะครับ
เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาที
จากการตรวจสอบสภาพอากาศเป็นอย่างไรจะร้อนละอุหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณสภาพอากาศ เจ็ด วันที่บริเวณจังหวัดภูเก็ตนะครับ
จากการตรวจสอบ เจ็ด วันที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือวันศุกร์
จากการตรวจสอบก็พบว่าอุณหภูมินั้นสูงสุดไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่เพียงแค่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียต

แต่ถ้าหากคิดเป็นภาพรวมตลอด เจ็ด วันก็จะถือว่าร้อนที่สุดในรอบ เจ็ด วัน
หลังจากนี้จะมีฝนตกในพื้นที่นะครับ
เพราะว่าดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมาทำให้ไอน้ำระเหยบนท้องฟ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ
สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกได้ในพื้นที่
สุดสัปดาห์นี้ใครไปเที่ยวภูเก็ตอาจจะต้องระวังเรื่องของฝนหน่อยนะครับ
อีกหนึ่งพื้นที่อยากที่จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบก็คือบริเวณจังหวัดสตูนครับ
เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้สำหรับใครที่ชอบกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
รวมไปถึงใครที่ชอบท่องเที่ยวนะครับในบริเวณจังหวัดสตูน
สำหรับสถานที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมก็คือบริเวณลานอเนกประสงค์ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ
ใครที่จะไปชมการแข่งขันหรือว่าไปท่องเที่ยวบริเวณจังหวัดภูเก็ต
อาจจะต้องระวังแล้วก็เตรียมอุปกรณ์การฝนกันแดดหน่อยนะครับ
เพราะว่าตลอด เจ็ด วันที่บริเวณพื้นที่จังหวัดสตูลมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
หลังจากนี้อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียต
วันนี้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียตนะครับ
ที่ประมาณ สามสิบสามสามสิบสี่ องศาเซลเซียต
อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่ในหลายจุดหลายพื้นที่
ดังนั้นการเตรียมตัวเรื่องของอุปกรณ์การฝนนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
และนี่คือการตรวจสอบสภาพอากาศทั่วไทยนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์
นอกจากนี้เองคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามการพยากรณากาศเพิ่มเติมได้
ผ่านทางแอปพลิเคชันมายไทยรัฐนะครับ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ